บวงสวงสดร้อนนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โอ้โหละครเรื่องนี้นะคะคือพี่ตายนะผู้จัดพี่ตายนัทพลบอกว่ามันเหมือนเป็นละคร
ไปแล้วนะคะแต่ว่ามันติดขัดไปหมดเลย
ที่ว่าติดขัดมันมีทั้งเรื่องนักแสดงเจ็บป่วย
นะคะกล้องพังไฟดับหนักสุดก็คือข่าวพิงกี้สาวิกา
คือรอบแรกที่เขาบวงสวงน้องพิกกี้มาด้วย

เขาติดเรื่องคดีความนะคะเรื่องโฟเล็กจนต้องจำคุกไปเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยมันปวดหัวมากพี่ตายนัทพลบอกนะคะเห็นท่าไม่ดีค่ะ
นั่นก็คือคุณจักรจันทร์อคัมซิริค่ะนี่
ฝีมือก็ดีมาก คือติดต่อมาปุ๊บปั๊บเนี่ย
คุณผู้ชมก็เลยนัดนักแสดงทั้งหมดมาบวงสวงแก้เคล็ดกันหน่อยค่ะ
พี่ตายเปิดใจกับเรานะคะว่าในส่วนของพิงกี้เนี่ย

เป็นผู้จัดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าฉาก
ถ่ายไปแล้วร้อยห้าสิบมันบวม

ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยหลายคนบอกว่ามันเก็บไว้ได้ไหม
คือพิงกี้บทเด่นมากเป็นนางรำในเรื่อง
แล้วสิ่งร่างอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม

โดนบันดาลให้การทำงานครั้งนี้มันลาบลื่น

ตื่นเต้นมากค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้พี่ตายเคยติดต่อมาแล้ว

ยังไงก็ตามแต่นะคะจักรจันทร์บอกว่าไม่กดดันเรื่องมาแทนพิงกี้
แต่กดดันเรื่องการกลับมาเล่นละครอีกครั้ง

เพราะว่ากลัวแฟนละครจะลืมไปแล้ว

แล้วก็จักรจันทร์นักแสดงนำเลยค่ะ จักรจันทร์ครับวันนี้ก็เปิดตัวครับก็เดินหน้าต่อครับ ยินมาว่า
กองนี้มันจะติดขัดเยอะ นักแสดงไม่สบาย แล้วก็รวมข่าวน้องพิงกี้ด้วยเราการบวงครั้งนี้ก็คือว่าเพื่อความมั่นใจ ผมว่า
ทำหลายเรื่องเนาะแต่ว่าจริงๆก็จะไม่ค่อยได้เจออะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เองอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชฎาด้วย หายไปนานก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะจริงๆไป
ถ่ายมาแล้ว สาม วัน คืออยากจะลง ไอ จี ให้โลกรู้มาก แต่ต้องแอ๊บไว้ก่อน มาแทนพิงกี้อะไรเงี้ยกดดันไหมเอ่ย
จริงจันก็พยายามที่จะแบบไม่กดดันตัวเอง
เข้าใจได้ว่าพอปัญหามันเกิดขึ้น

จันก็คิดว่าน้องเขาอยู่ในวงการมานาน

คิดว่าน้องเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบงานมันก็ต้องเดินหน้า

ก็ไม่ได้กดดันเรื่องที่มาที่มาแทน
กดดันเรื่องแบบเออหายไปสองปีแล้วกลับมา
จะทำได้ดีเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างนี้

เขาฝังตะกรุดไว้ที่แขนด้วย